ก็ในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้คุณผู้ชมก็มีเด็กๆหลายคนนะคะที่ได้รับผลกระทบนะคะ
อยากพาไปดูกรณีนี้ที่ปราจีนบุรีหนูน้อยคนนี้เพิ่งสองขวบ
คือหนูน้อยคนนี้ต้องไปโรงพยาบาลแต่ว่าไม่เคยแยกกับแม่ไม่เคยห่างกับแม่
รถพยาบาลมารับดูสิคะร้องไห้เนี่ยร้องไห้น่าสงสารมาก
แต่คุณยายค่ะคุณยายก็ติดโควิดสิบเก้าทางเจ้าหน้าที่ก็พาคุณยายมาในรถเลย
มารับหลานไปก็ไปรักษาตัวด้วยกันเนี่ยแต่ด้วยความที่ดูสิคะ
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะว่าเดี๋ยวคุณแม่อุ้มไปส่ง
ให้อยู่กับยายเด็กก็จะรู้สึกได้อยู่ใช่ไหม
หนูน้อยคนนี้นะคะน้องกันค่ะคุณแม่ก็อุ้มส่งให้คุณยายที่นั่งรอในรถ
พาน้องไปรักษาโควิดสิบเก้า ที่โรงพยาบาลกบินบุรี
คือทางโรงพยาบาลกบินบุรีประสานทีมสก๊อตจิตอาสาหน่วยกู้ภัย
มูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทย
ไปรับนะคะในอำเภอกบินบุรีและอำเภอนาดี
ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีก็คือน้องกันเด็กชายวัยสองขวบคนนี้ค่ะ
ครอบครัวติดโควิดสิบเก้ากันห้าคนนางพองอายุหกสิบสองเป็นคุณยาย
จริงแล้วก่อนหน้านี้คุณยายไปโรงพยาบาลสนามประชารักษ์แล้วนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่ต้องขับรถไปรับคุณยายก่อน
แล้วพาคุณยายมารับน้องกันที่บ้าน
น้องจะได้ไม่กลัวเด็กสองขวบอะนะคะ
พอมาถึงบ้านแม่ของน้องกันอุ้มมาส่งขึ้นรถ
แล้วก็ได้เห็นภาพนี้น้องก็ร้องนะคะ

คุณแม่ของน้องค่ะคุณแม่สุภาพรอายุสี่สิบ
บอกว่าก็ในบ้านเนี่ยก็ติดกันห้าคนรักษาหายแล้วสอง
ก็เหลือสามีเนี่ยเดี๋ยวจะกลับวันพระฤหัสบดีนี้
ส่วนแม่ก็คือตัวคุณยายนะคะรักษาได้ห้าวันแล้ว
น้องกันสองขวบเพิ่งรู้ว่าติดโควิดสิบเก้า

ส่วนที่เหลือที่อยู่ในบ้านเขาก็รักษาหายกันแล้วนะคะ
สาเหตุก็คือติดมาจากโรงงานอุตสาหกรรม

แม่เพิ่งไปได้ห้าวันแล้วลูกชายก็มาติดต่อ ไม่ได้เป็นพร้อมกันนะคะ อันนี้รักษาหายแล้วค่ะ เพิ่งเพิ่งกลับมาได้ หลายวันแล้ว แล้วมีเด็กอีกไหมเนี่ย หายโอ้มีเด็กหมดเลย
มันก็มีหลากหลายมุมหลากหลายอารมณ์จริงนะ
ใช่ค่ะต้อง จริง ของโควิดสิบเก้าเนี่ย